มีหนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์คนหนึ่งเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นเอาไว้

โอ้โหเห็นแล้วแบบมันระทึกจริงนะฮะ
แถวถนนสุขุมวิทย์บริเวณสถานีไฟฟ้าพระขนงนะ

อ่าไปเบียดไปชนจักรยานยนต์แล้วก็หนี

กลุ่มคนขี่จักรยานยนต์ก็ ไล่ตามกันไล่ตามทันไปดักหน้า ชนเขาต่ออีก

เดี๋ยวท่านไปดูคลิปนะฮะตั้งแต่จุดเกิดเหตุเลยนะครับ
โหไม่จอด ไม่จอดด้วย โอ้นิสัยนิสัยคน
จอดพี่จอด จอดจอด พี่ต้องลงมาดูเขาก่อน

ผมบอกให้จอดนะมาชนรถผมได้ไงเนี่ย

ไม่พี่ต้อง

พี่ชนเขา

พี่ใจเย็นให้ให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่หลบหลบเป็นบ้าเฮ้ยเฮ้ยพยายามฆ่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห
คนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วถ่ายคลิปไปด้วยไล่ตามเนี่ยเขา
ตามมันช่วยกันหลายคันนะใช่ใช่

แล้วก็ถูกชนแล้วก็ไปต่ออีกนะ

ที่ขี่จักรยานยนต์แล้วโพสต์คลิปเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาแค่จอดเพื่อจะดักให้ลุงเนี่ยลงมาดูรถคู่กรณีที่ลุงไปเบียดเขา
บอกว่าลุงในพลเรียกประกันประกันยังสายหัวบอกไม่ได้ขับหนี เดี๋ยวไปแจ้งความต่อ
เป็นในพลจริงแต่ว่าระหว่างที่เข้าพบพนักงานสอบสวนเนี่ยพลตรีสุรศักดิ์ไม่ขอชี้แจงอะไรกับสื่อมวลชน
คนเมื่อสักครู่หรือเปล่าเสื้อสีน้ำตาลใช่ไหมแต่อันนี้คือหนุ่มจักรยานยนต์ที่ขี่ไล่ตาม
หนุ่มจักรยานยนต์ชื่อว่านายวรายุทธ์ปิ่นใจอายุสามสิบห้าค่ะคนนี้ค่ะคนที่หน้าเด็กอะค่ะ
ก็ขับรถจักรยานยนต์ถ่ายคลิปไล่ตามอะนะคะ นายวรายุทธ์บอกว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่ถนนสุขุมวิท
แต่พอเฉียวชนเสร็จก็ขับไปเลยไม่หยุดดู
เร่งเครื่องหนีไปเลยอะค่ะแล้วก็ไปชนรถส่งอาหาร

ผมว่าที่เปิดกระจกมาเหมือนเขาพูดแค่ว่า

หลังจากที่เขาถอยหลัง แล้วเปิดคันเร่งออกไปเนี่ย

เขาก็ไปได้ยาวเลยเหยียบได้ยาวเลยฮะ
จน รู้สึกว่าป้อมตรง ตรงขนส่งเอกมัยครับ
เขาก็ดักไว้ให้ได้ไม่มีบาดเจ็บครับ
เพราะว่าผมกระโดดหลบได้หลายคนก็กระโดดหลบ
เพราะว่าตรงนั้นก็มีสี่ห้าคนนะครับ

เพราะว่าตำรวจสนคลองตันสกัดจับเอาไว้ได้
ที่หน้าขนส่งเอกมัยแล้วก็คุมตัวไปที่สอนอคลองตันนะคะครับ
รถของนายวรายุทธ์ก็ได้รับความเสียหาย
ส่วนกระเป๋าที่ถูกขับทับมีเสื้อผ้าและมีคอมพิวเตอร์ด้วย
คอมพิวเตอร์เขาใช้งานโชคดีที่ยังไม่พังเสียหายนะคะ

ทำไมถึงไล่ชนเขาขนาดนั้นนะครับ
อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะฮะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
หลังจากให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนี่ฮะ
ก็ได้พาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สอนอหัวหมากด้วยนะฮะ

ตอนที่ได้พาตัวออกมานะครับเราก็ได้สอบถาม
ซึ่งพลตรีสุรศักดิ์ บอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าก่อนที่จะถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่รถไล่ตามเนี่ย
เขายังไม่ได้ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์คันไหนเลยนะ
คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปเฉียวชนรถคันไหนเลยนะ
จู่เห็นว่ามีจักรยานยนต์โอ้โหเกือบยี่สิบคัน
ตามมาล้อมหน้าล้อมหลังเรียกให้หยุดรถ
เขาก็กลัวเขาก็ไม่หยุดนะฮะ
ก็ต้องขับรถหนียืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด

แล้วจะให้ผมลงจากรถใครใครจะกล้าลงล่ะ
มอเตอร์ไซค์ตั้งยี่สิบสามสิบคันวิ่งวิ่งไล่ล่าผมอะ
คือในมุมของพลตรีสุรศักดิ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชนใครไง
ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะก่อนเริ่มต้นก่อนเริ่มต้น
ก่อนจะถึงตรงนี้ว่าไปเฉียวชนใครหรือเปล่า
แต่จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มอยู่ใช่ไหม
แล้วมีกลวยสีส้มอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าตำรวจสนคลองตันบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะฮะ

เดี๋ยวรอพยานหลักฐานอย่างละเอียดก่อน
เรื่องของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลกล้องวงจรปิด
คลิปภาพในจุดต่าง ค่ะ ส่วนข้อหาพยายามฆ่า ในจุดสุดท้าย
ที่คนขี่จักรยานยนต์บอกไปพุ่งชนรถเขาเนี่ยอันนี้พยายามฆ่าเนี่ย
อันนี้ก็ต้องขอสอบปากคำกันอย่างละเอียดก่อน
แล้วเดี๋ยวเรียกมาแจ้งข้อหากันต่อไป